กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะที่พี่เต๋อได้จากไปค่ะ
แต่ว่าความคิดถึงของศิลปินก็ยังอยู่นะคะ

บันทึกความทรงจำเรวัตพุทธินันท์

เรายังคงได้ยินเพลงของพี่เต๋ออยู่ใน
คลื่นวิทยุอยู่ทุกวันนี้นะคะ

ในการเขียนในการแต่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา

ก็คือพี่เต๋อเนี่ยคืออยากจะเขียนหนังสือนะคะ
ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็เสียก่อน

พี่ก็คิดว่าเราก็ควรจะต้องทำเจตนารมณ์ตรงนี้ของพี่เต๋อให้เกิด
ก็มีความตั้งใจมานานมากที่จะเขียนหนังสือ
แต่ว่า ก็ไม่ได้เสร็จนะคะ
เพราะว่ามันไม่มั่นใจหลายๆอย่าง
แล้วก็มีอุปสรรคต่างๆ
เวลาเขียนเสร็จแล้วก็เก็บบ้าง เลิกบ้าง แก้บ้างค่ะ

ก็ได้ไปเจอน้องคนหนึ่งที่เคยเป็นลูกน้อง

คือจริงๆหนังสือเล่มนี้มันควรจะเป็นคนที่รู้จัก มาช่วยกันใช่ไหมครับ

น้องก็ยินดีมากแล้วก็มาช่วยกัน

ก็เลยทำให้หนังสือเล่มนี้ก็เลยเกิดขึ้น
นะคะแล้วก็ได้ เหมือนเหมือนกับเป็นตัวของพี่ จริงๆ
เพราะว่าจะเป็นคำพูดจะเป็นสิ่งต่างๆเนี่ย
หลายๆคนบอกว่าอ่านแล้วเหมือนกับ เหมือนกับเวลาที่พี่พูด

แล้วในขณะเดียวกันก็มองเห็นภาพพี่เต๋อไปด้วยนะคะ
แล้วนอกจากจะเล่าเรื่องราวของคุณอรุยาแล้วก็พี่เต๋อแล้วค่ะ
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีมุมมองแง่มุมไหน
ที่อยากจะนำเสนอบ้างไหมคะ ให้พวกเราได้ทราบกัน
คือพี่เล่าตั้งแต่เรื่องนี้เนี่ยคือ
มันไม่ได้เป็น ชีวประวัติอย่างเดียว
มันเป็นเรื่องของ คนสองคนนะคะ
ที่เดินเดินทางกันมาเป็นเส้นขนาน
ในตั้งแต่ชีวิตในวัยรุ่น
แต่งงานมีครอบครัวนะคะ
จนกระทั่ง คนคนหนึ่งจากไป
เพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งที่ที่เดินทางมาเป็นเส้นขนานกันนั้น
ก็จะต้อง เอ่อหาวิธีที่จะอยู่ให้ได้
พี่แพทย์ช่วยเล่าถึงคุณแม่ให้ฟังหน่อยค่ะ

ก็คือ ตอนตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้ตัวแพทย์เนี่ยได้เห็นถึงด้านลบของชีวิต
คือตอนตอนตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
คือด้วยความที่ครอบครัวอบอุ่นใช่ไหมคะ

เวลาทำอะไรก็จะด้วยกันมีความเป็นด้วยกัน

ก็จะแบบว่าเห็นแต่ความสุขความสดชื่น

แต่ว่าไม่ทันได้เรียนรู้ถึงด้านมืดของชีวิต

ก็เลยทำให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็เลยสอนให้แพทย์ได้เห็นว่า
ชีวิตมีทั้งสองด้านใช่ไหมคะ

แล้วก็ในเมื่อถ้าเรา ได้รับความสูญเสียแล้ว

ที่แต่งเกี่ยวกับเรื่องราวความรัก

รู้สึกจะ มี นะคะ ก็ เป็น เพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนนะคะพี่เต๋อ พี่เต๋อ พี่เต๋อเจ้าสาวที่กลัวฝน
แต่งเพลงนี้ หากเธอคิดพบรักที

อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ
อย่ามัวทำตามความคิดเดิม
ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
หวังไหมคะว่าคนที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไป
จะได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง
ก็แพทย์คิดว่าน่าจะได้ เยอะพอสมควรนะคะ
คือว่า หลายคนจะได้รู้จักคุณพ่อ
ในฐานะเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ

ด้วยกันก็จะเห็นว่าคุณพ่อ ทำงานยังไง

ผมว่าคุณผู้ชมคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
นอกจากจะมีเรื่องราวของคุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์แล้วนะคะ
ที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ
แล้วก็ นอกจากพี่เต๋อนะคะเรา
ผลงานของพี่เต๋อเนี่ยก็จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่แพทแล้วก็คุณอริยามากๆเลยนะคะขอบคุณ มากเลย ค่ะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ค่ะขอบคุณ อยาก พ้นพระพ้น นั้นเย็นช่ำอยาก
มัวทำตามความคิดเดิ
ม ลองคิดดู ลองหาทางสู้